ท่านผู้ชมครับมีคดีที่มีความเงื่อนงำตามมานะฮะ
เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่ง
ถูกพบเป็นศพถูกทิ้งอยู่กลางถนนนะฮะ
สภาพศีรษะแตกนะครับอ่าแล้วก็ถูกทิ้งไว้ที่
ใต้ทางลอดแยกขวงสิงบนถนนซุปเปอร์ไฮเวย์
สายเชียงใหม่ลำปางนะครับในพื้นที่ตำบลช้างเผือก
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ กลางดึกคืนที่ผ่านมาเลยฮะเนี่ยฮะ
ตรวจสอบแล้วนะครับชื่อว่านางสาวชนนิการชัยวงศ
อายุยี่สิบหกปีนะครับเสียชีวิตอยู่ที่เลนขวาของถนน
สภาพศพก็คือศีรษะแตกเลือดไหลนองเต็มพื้น
แล้วก็มีร่องรอยการกระเด็นไปโดนแท่งบารีเออร์ตรงเกาะกลางถนนด้วย นะฮะ
คำถามก็คือว่าเธอมาเสียชีวิตอะไรตรงนี้
มากับใครอะไรยังไงสภาพพื้นที่แล้วก็ไม่น่าจะเดินลงไป
นี่เห็นไหม ตรงนี้ฮะ แล้วถ้ามากับใครแล้วทำไมถึงทิ้งเธอไว้อย่างนี้
แล้วชนแล้วหนีอะไรยังไงไม่พบรถยนต์รถจักรยานยนต์อะไรของผู้ตายเลยนะครับ
รถคู่กรณี ก็ไม่มีนะฮะที่จอดในที่เกิดเหตุไม่มีเลย
เจ้าหน้าที่ส่งศพไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับ
แล้วก็ต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ
จากนั้นครับหลังจากทราบข่าวกันนะครับญาติญาติก็มานะฮะ
ญาติของนางสาวชนนิการผู้ตายนะฮะนางสาวชนนิการชัยวงศ์อายุยี่สิบหกปี
มาติดต่อขอรับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
นี่ฮะคุณปู่นะฮะคุณปู่ชื่อสมศักดิ์นะครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้หลานสาวบอกว่าออกไปเที่ยวกับเพื่อนย่านกาดคำเที่ยง
ในพื้นที่ตำบลป่าตันอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
มีเจ้าหน้าที่แจ้งว่าหลานสาวเนี่ย น่าจะซ้อนท้ายจักรยานยนต์ใครมา
แล้วก็พลัดตกลงมาเสียชีวิตนะครับ
ปู่บอกว่าก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากเสียใจเป็นอย่างมาก
เมื่อคืนแกก็ออกไปเอาแต่เพื่อนฝูงหางว่าพักผ่อนอยู่นี่ลาอยู่พักผ่อน
แล้ววันนี้ก็ตอนบ่ายสองแกก็อาบน้ำเนื้อมากินข้าวแมลงแกก็ออกไป
เพื่อนนะแล้วมาหัวตัวกรรมก่อน
พอจะตีสองครึ่งแล้วว่าโอ้ตกใจหมดอะยังมากล้ามาที่โรงยาเลย
ที่เจ้าหน้าที่มาบอกคุณปู่เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับว่า น่าจะตกจักรยานยนต์แล้วก็
เสียชีวิตอยู่กลางถนนแล้วถูกทิ้งเอาไว้ก็เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปสอบ
ปากคำเพื่อนของผู้ตายค่ะที่ไปเที่ยวด้วยกันเมื่อคืนนี้อ่า
จากที่เพื่อนบอกกับตำรวจเนี่ยเป็นแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ
สพช้างเผือกที่ได้ข้อมูลมานะฮะ
เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกจำลองเหตุการณ์นะครับ
เพื่อนผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้
ก็ชักชวนกันไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ระหว่างนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งที่เพื่อนในกลุ่มก็ไม่รู้จักนะ
ขี่รถบิ๊กไบท์มาหานางสาวชนนิการที่ร้าน

เดี๋ยวไปต่อกันที่ผับอีกแห่งหนึ่ง

เพื่อนเขาเรียกกราฟคานั่งไปด้วยกัน
แต่นางสาวชนนิการผู้ตายบอกว่าเดี๋ยวจะนั่งซ้อนท้ายรถบิ๊กไบท์ของผู้ชายคนนั้นไป
คาดว่าหลังจากที่แยกย้ายกันเนี่ยนะฮะนางสาวชนนิการซึ่งนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ของผู้ชายคนนั้นไป
ไปถึงจุดเกิดเหตุน่าจะประสบอุบัติเหตุแล้วตกลงมาเสียชีวิตอยู่ที่กลางถนน
คนขี่บิ๊กไบท์ ก็คงจะหลบหนีไปไม่ยอมอยู่ช่วยเหลือแล้วก็แจ้งเหตุ
ส่วนช่วงบ่ายวันนี้นะครับ มีรายงานว่าผู้ชายที่ขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบค์นะครับ
เป็นคันที่ไปรับนางสาวชนนิการผู้ตาย
จากร้านเนี่ยนะไปพบพนักงานสอบสวนแล้ว
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบรถแล้วที่แฮนด์รถกับถ้อยเสียและที่พักเท้ามีร่องรอยคล้ายรถล้ม
ส่วนผู้ชายคนนี้ตามรายงานบอกว่า ได้อ้างว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ผู้ตายนั่งซ้อนท้ายรถเข้ามาจริง รถเสียหลักพลิกคว่ำ
นางสาวชนนิการพลัดตกลงมาศีรษะกระแทกพื้นเสียชีวิต
ส่วนคนขี่รถที่เป็นผู้ชายคนนี้อ้างว่าตกใจทำอะไรไม่ถูก
ก็เลยหลบหนีไปก่อน แต่พยานบางคนก็บอกว่าเห็นมีลักษณะของการฉุดกันขึ้นรถก็มี
ส่วนน้าของนางสาวชนนิการมาติดตามความคืบหน้าการสอบปากคำคนขี่บิ๊กไบท์นะครับ
บอกว่าครอบครัวยังทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เลี้ยงดู
หลานสาวมาตั้งแต่เล็กนะฮะจนอายุยี่สิบหกปีรักเหมือนลูกคนหนึ่งตอนนี้ กลับมาเสียชีวิตกับเรื่องแบบนี้
อยากตั้งคำถามว่าเพราะอะไรถ้าเกิดอุบัติเหตุจริงแล้วเสียชีวิตจริงเนี่ย
ทำไมไม่ช่วยเหลือหลานสาวของเขานะฮะนี่นะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะญาติเขาติดใจมากนะครับ
ติดใจมากว่าณขณะนั้นถ้าเกิดหยุดแจ้งเหตุ
เรียกเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ เออก็อาจจะมีโอกาสที่เขาจะไม่เสียชีวิต
ใช่หลานสาวเขาอาจจะไม่เสียชีวิตก็ได้นะหรือต่อให้เสียชีวิตทันทีนะขณะนั้น
ทำไมไม่แจ้งเหตุ ไม่อยู่ดูแลกันถึงทิ้งไปเลย
แล้ววันนี้มามอบตัวบอกว่าตกใจ หรือมีการทำอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นก่อนหรือเปล่า
ตรงนี้ตำรวจสพช้างเผือกที่เชียงใหม่จะต้องไปขยายผลต่อนะฮะ
ตอนนี้คนขับรถบิ๊กไบท์นะครับเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไว้แล้วนะครับ
แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเผยเกี่ยวกับรายละเอียดของการดำเนินคดี